ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ของเรานะคะก็ได้ติดต่อไปยังสาวทัพทิมมาริกา
และก็ไม่ต้องรอช้าค่ะล่าสุดปลื้มสุรบทก็ได้ออกมาชี้แจง
ใจความว่ายังไงไปติดตามกันค่ะ
ทัพทิมมัลลิกาและปลื้มสุรบท
เตียงหักเลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกต

พร้อมกับข้อความบรรยายว่าซื้อบ้านหลังใหม่ให้ตนเอง
จนทำให้มีแฟนคลับมาคอมเมนต์ถามมากมายว่าเลิกกับปลื้มแล้วหรือ
ถึงได้ออกมาซื้อบ้านเป็นของตัวเอง
แถมทัพทิมยังเปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลเดิมจงวัฒนา
แทนที่จะเป็นหลีกภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย
และล่าสุดในช่วงเที่ยงของวันนี้บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ได้ติดต่อไปยังทัพทิม
เพื่อสอบถามถึงกรณีข่าวลือเตียงหักที่มีออกมา
ซึ่งเธอได้ตอบไลน์กลับมายังผู้สื่อข่าวว่าทัพทิมและครอบครัวยังไม่พร้อมออกสื่อเลย
ยังไงพี่ถามทางพี่ปลื้มดีกว่าให้ฝ่ายชายเขาเป็นคนพูดอาจจะเหมาะสมกว่าขอบคุณนะคะ
ซึ่งแฟนคลับก็ไม่ต้องคาใจนานเพราะล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ทางด้านปลื้มสุรบทก็เป็นฝ่ายเคลียร์ประเด็นเตียงหักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
โดยโพสต์ข้อความชี้แจงยาวเหยียดทำนองว่า ตามที่เห็นข่าวและได้พูดคุยกับภรรยาสาว ก็ได้รับหน้าที่ให้เป็นคนชี้แจงข่าว
โดยยอมรับว่าทั้งสองได้เลิกกันมาสักพักแล้วแต่ไม่ใช่เพราะมีปัญหาทะเลาะหรือมีเรื่องไม่พอใจต่อกัน
แต่เป็นเพราะพวกเขาเพิ่งเข้าใจว่าความรักที่มีต่อกันคือความรักแบบเพื่อน ทับทิมคือเพื่อนที่แสนดี และต่อจากนี้ทั้งสองก็จะดีต่อกัน
พร้อมกับขอให้ทุกคนเข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของพวกเขาทั้งสองคนด้วย